ไปดูความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านกันบ้างนะคะ

ถือเป็นประเทศล่าสุดที่ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิราณ
ภายหลังจากที่เกิดเหตุกลุ่มผู้ประท้วง
บุกเข้าไปก่อเหตุเผาสถานทูตของซาอุดีอาราเบีย

เนื่องจากไม่พอใจที่รัฐบาลซาอุดีอาราเบีย

ที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจำนวน สี่สิบเจ็ด คน
โดยในจำนวนนี้มีเช็คนีมอานีม
นักการศาสนาชั้นสูงนิกายชีอะในซาอุดิอาระเบียรวมอยู่ด้วย
ท่าทีของทางการกาต้าในครั้งนี้
มีขึ้นภายหลังจากที่ทางการอิรักษ์
เสนอเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหา

ซึ่งนายอิบราฮิมอัลจาฟารีรัฐมนตรีต่างประเทศของอีรักษ์
เปิดเผยว่าถ้าความขัดแย้งบานปลายยิ่งขึ้น
ก็จะทำให้ประเทศในภูมิภาคได้รับผลกระทบตามไปด้วย
ขณะที่นายโมฮัมมัติจาวัฒน์ซาริฟ
รัฐมนตรีต่างประเทศของอิราณเตือนว่า
รัฐบาลซาวดีอาราเบียจะต้องยุติความพยายาม
ในการต่อต้านขัดขวางนโยบายของอิราณ

เห็นได้จากการที่ล่าสุดทางการซาวดีอาราเบีย

ระหว่างรัฐบาลอิราณกับชาติมหาอำนาจทั้ง หก ประเทศ
นอกจากนี้รัฐมนตรีอิราณได้เรียกร้องให้อีกฝ่าย
ยุติการสร้างความขัดแย้งและรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
พร้อมกันนี้ยังขอให้ผู้ที่พยายามเติมเชื้อไฟ

พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าความขัดแย้งระหว่างกันจะคลี่คลายลง
ความร่วมมือและการเจรจาหารือนับตั้งแต่เกิดเหตุโจมตี
อีกฝ่ายจะตอบโต้ในทิศทางที่ตรงกันข้ามก็ตาม
ขณะเดียวกันนะคะยังระบุด้วยว่าการเผาสถานทูตของซาอุดิอา
และสถานกงศูนย์ในเมืองมัชฮัชถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้
และอิหร่านจะเร่งติดตามตัวผู้กระทำความผิดมา ดำ เนิน ค ดีตามก ฎหมายต่อไป والعراق في قلب المنطقة، فمن الطبيعي.